สิบสอง

เกิดเหตุคนร้ายรอบวางระเบิดบนถนนสายตาน้อปูเต๊ะบ้านทัดช้างหมู่เก้า
ตำบลตาน้อปูเต๊ะอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลา
ทันทีที่รถกระบะขับผ่านเสียงตูมดังสนั่น
แรงระเบิดทำให้รถพังเสียหาย
ก่อนคนร้ายที่ดักซุ่มอยู่ข้างทางได้เปิดฉากรัวกระสุนโจมตีถล่มซ้ำ
จนเกิดการยิงประทะกันนานสิบนาที
เมื่อคนร้ายล่าถอยจึงพบพันธุ์ตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยา
ผู้กำกับสพบันนังสตาหรือที่ชาวบ้านเรียกติดปากว่าจ่าเพียร
สะเก็ดระเบิดตามลำตัวหลายแห่งนอนจมกองเลือดอยู่ภายในรถ
พร้อมกับลูกน้องที่ถูกยิงบาดเจ็บอีกสี่นาย
หลังเกิดเหตุพวกเขาถูกลำเลียงส่งโรงพยาบาลบรรนังสตา
จ่าเพียรมีอาการหนักที่สุดแพทย์ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ก่อนถูกเคลื่อนย้ายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนยาลาทางเฮลิคอปเตอร์
แต่สุดยื้อจาเพียรเสียชีวิตในสภาพขาหักทั้งสองข้าง
วัยวะภายในบอบช้ำหนักจากแรงระเบิด
เลือดตกในช่องท้องและช่องอกจำนวนมาก
ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและคนใกล้ชิด
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบร่องรอยของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
ลอบฝังระเบิดแสวงเครื่องหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมในถังแก๊สปิกนิก
จุดชนวนด้วยแบตเตอรี่ต่อสายไฟลากเข้าไปในป่าข้างทางลึกประมาณ ยี่สิบ เมตร
จังหวะที่รถวิ่งผ่านได้กดระเบิดถล่มแรงระเบิดทำให้เกิดหลุมกว้างหนึ่งเมตรครึ่ง
เหตุการณ์ในครั้งนั้นเกิดขึ้นหลังจากจ่าเพียรเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพียงสิบเจ็ดวัน
เพื่อขอย้ายไปอยู่สพกันตังจังหวัดตรังซึ่งมีตำแหน่งว่างหวังจะใช้ชีวิตก่อนเกษียณอย่างสงบสุข
ที่สำคัญไปกว่านั้นเขารู้ดีว่าเขาตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
แต่เมื่อไม่ได้รับการพิจารณาจากเพียรหอบแฟ้มผลงานกว่า สี่สิบ ปีในชีวิตราชการ
ยื่นขอความเป็นธรรมจากรัฐบาลแต่ไม่เป็นผล
ขอตกกลับไปทำหน้าที่เดิมลาดตระเวนเหมือนเดิมและเสี่ยงเหมือนเดิม
แต่เราไม่เคยเอาอุปสรรคตรงนี้เราไม่มีปืนสู้ไม่ได้ครับ เราไม่มีอาวุธดีๆสู้กับโจรไม่ได้
เราไม่เคยอ้าง เราสามารถจะเอาทำของเราเองได้
มันถึงเวลาแล้วปีกว่าๆจะต้องจะต้องพูดความจริงกัน
ต้องพูดความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสามจังหวัด สี่สิบ ปีเนี่ย

หลังการเสียชีวิตของจ่าเพียรสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ปูนบำเน็ตเลื่อนชั้นเจ็ดชั้นยศ
เป็นพลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยา
เกือบสี่สิบปีที่ชายผู้นี้ทุ่มเทดับไฟใต้จนนาทีสุดท้ายของชีวิต
วีรกรรมของจาเพียนกลายเป็นตำนานเล่าขานด้วยความศรัทธาแห่งตำรวจนักรบ